อีกหนึ่งคดีสำคัญคือเรื่องของน้องชมพู่ครับ
นานวันหลักฐานมันก็โผล่ออกมาหลายทิศหลายทาง
เกี่ยวข้องกับคนนั้นคนนี้แต่ว่ามันก็ไม่ชัดเจน
แต่ว่าล่าสุดที่ทัวร์ลงเนี่ยนะก็คือณแต่
นาแตน้าของชมพู่เนี่ยนะโอ้โห
เมื่อวานไปโพสต์รูปของชมพู่เป็นสิบรูป
คนก็สงสัยว่าโพสต์ทำไมต้องการจะเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่า
โดยเฉพาะวันที่ชมพู่หายตัวไปณแตมีการไปไลฟ์ในเฟซบุ๊ก
พูดเหมือนทำนองว่าเขารู้เรื่องว่ามีคนลักพาตัวน้องไป
คนร้ายอุ้มน้องขึ้นภูเหล็กไฟได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์
ก็เลยไหวตัวทันทิ้งน้องไว้กลางป่า
แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าในวันนั้นไม่มีการบินฮอไปหาชมพู่
แต่นาแตพูดขึ้นมาทำไมเหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้ามาก่อน
ไปฟังไปดูคลิปนี้ก่อนครับ ทราบว่ามีมีฮอ เราไปช้า ไปช้าไม่มากนะครับ พอดี จุดเกิดเหตุอยู่บนเขา จุดเกิดเหตุอยู่บนเขานะครับ ทราบว่ามีมีฮอ ทราบว่ามีฮอขึ้นไปแล้วก็
ผู้ที่นำพาตัวน้องขึ้นไปนี่ได้ยินเสียงนะครับ

ก็ น้องเขาโดนลักพาตัวขึ้นไปนะครับ
นะแต่พูดว่าน้องเขาโดนลักพาตัวขึ้นไป

คือคลิปนี้นะณแตหรือว่ากระแตหรือว่านายนารินหลาโพ
เขาไลฟ์วันที่สิบสี่พฤษภาคม
ซึ่งเป็นวันที่เพิ่งจะไปพบร่างพบศพของน้องชมพู่

กะแตก็บอกว่าชมพู่ถูกคนลักพาตัวขึ้นไปบนภู
แล้วบังเอิญคนร้ายได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์

วันที่เจอน้องชมพู่ยืนยันเลยนะ
ไม่มีการนำเฮลิคอปเตอร์ไปบิน
แต่สิ่งที่ณแตพูดมันมีประเด็นที่ว่าน้องถูกลักพาตัว
นั่นหมายความว่าณแตรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นใช่หรือไม่
คนที่ดูคลิปนี้ก็ตั้งคำถามเหมือนกัน
แล้วก็ตั้งคำถามมาหลายวันแล้วว่านาแตรู้เรื่องนี้หรือเปล่านะครับ
แล้วทำไมเรื่องที่ว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปบนเขาเอง

ยังคงเป็นคำถามมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้
นอกจากนี้นะคะณแตเนี่ยในช่วง ที่ ก่อนที่จะออกไปตามหาน้องชมพู่มี การไลฟ์สด เรา ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดถึงว่าศพน้องชมพู่อยู่กลางหุบเขา
คำพูดนี้รู้ได้ยังไงทั้งที่ตัวเองยังไม่ไปถึง
ปรากฏว่าโอ้โหลงรูปของชมพู่ทีมาก
หลายวันติดต่อกันหลายโพสต์วันหนึ่งหลายโพสต์มาก
มีทั้งรูปชมพู่ถ่ายคู่กับน้องสดิ้งบ้างข้อความคิดถึงหลานอะไรแบบนี้
ทุกอย่างมันอยู่ในใจและข้อความว่ารออีกไม่นานนะชมพู่
ณแตจัดให้อะไรแบบนี้ชาวเน็ตก็เข้าไปดูแล้วก็จับจ้องกัน
รวมทั้งภาพที่ถ่ายคู่กับสดิ้งแล้วก็ชมพู่
คือเมื่อวานอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาลงไปสิบสามภาพสิบสามโพสต์ ค่ะ
เมื่อวานวันเดียวเนี่ยสิบกว่าโพสต์คุณผู้ชม
ชาวเน็ตก็ตั้งข้อสังเกตว่าจะโพสต์ถี่ทำไม
เป็นการเบี่ยงเบนประเด็นจากจุดอื่นคนอื่นมาที่เขาหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
แม้แต่คนในพื้นที่ก็ยังรู้สึกแปลกใจที่ณแตโพสต์รูปของหลานรัว
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เหมือนจะไม่สนิทกันกับชมพู่นะ
ทำไมต้องมาโพสต์เกาะกระแสอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
เมื่อวานเนี่ยมีความเคลื่อนไหวสำคัญที่บ้านชมพู่
หลังจากที่วันก่อนมีคนส่งข้อความไปข่มขู่แม่เนอะ
อ้างตัวว่าเป็นรองพบตรว่าถ้าเกิดไม่ยอมรับ
จำนวนกับกรรมที่ทำเอาไว้ก็ต้องจ่ายเงินให้เขาเขาจะเคลียร์คดีให้อะไรกันนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยมีตำรวจนำกล้องวงจรปิดไปติดที่บ้านของชมพู่
เพื่อดูแลเรื่องของความปลอดภัย
กับตัวแรกสามารถมองเห็นบริเวณใต้ถุนบ้านทั้งหมดว่ามีอะไรเคลื่อนไหว
กันบ้างคือภาพแบบนี้นะฮะจุดที่สามที่หน้าบ้านฝั่งซ้าย
ตรงนี้จะเห็นหน้าบ้านแล้วก็เห็นยาวไปถึงถนนของหมู่บ้านทั้งหมดเลย
ว่ามีใครเดินผ่านไปผ่านมาบ้างนะฮะตัวที่สี่ติดที่หลังบ้านจะเห็นที่
บริเวณห้องครัวก็สามารถมองเห็นบ้านได้ทั้งหลังเลยแล้วก็ห้องครัวด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันเมื่อวานเนี่ยพ่อแม่ของชมพู่นะฮะ
ได้รับสดิ้งจากโรงเรียนที่บ้านกกตูมแล้วก็พาไปพบกับอายการจังหวัดมุกดาหาร
นะเขามีนัดกันไปคุยกันเรื่องของการขอข้อมูลเพิ่มเติม
นี่ภาพนี้คุณพ่อกับสดิ้งนะฮะคือแม่ของชมพู่กับสดิ้งเนี่ย
เอกสารบางอย่างให้กับตำรวจแล้วเข้าไปในห้องไปคุยกันกับเจ้าพนักงาน
อายการก็สอบปากคำสดิ้งสักประมาณสองชั่วโมงได้นะพ่อแม่ออกมาปุ๊บก็บอกว่า
มีการซักถามเพิ่มเติมถึงประเด็นที่พ่อแม่ถูกสังคมตั้งข้อสงสัย
โดยเฉพาะชาวเน็ตเขาสงสัยไทม์ไลน์หรือลำดับเวลาวันที่ชมพู่หายตัวไป
อยากรู้อีกทีว่าพ่อแม่ทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร
โดยเฉพาะสิ่งที่พ่อออกไปทุ่งนานแล้วมันนานกว่าปกติ
เพราะตอนนี้เราเห็นแต่ไทม์ไลน์ของลุงพลไง
แต่พ่อแม่เนี่ยไม่ชัดเจนโดยเฉพาะพ่อ
พ่อแม่ก็เลยตั้งใจไปชี้แจงแล้วก็บอกว่าเป็นการบอกข้อมูลเดิมที่เคยให้ไปแล้วก่อนหน้านี้
ทีมงานของเรายังสอบถามไปที่แม่ของชมพู่ว่าผ่านมาแล้วหกสิบกว่าวันเนี่ยนานไปไหม

แม่ก็บอกว่าตำรวจน่าจะสามารถจับคนร้ายได้หรือเปล่า
คุณแม่ก็ยืนยันว่ายังมีหวังอยู่
ส่วนผลการชนะสูตรศพที่ออกมาที่มีบางความเห็นบอกว่าน้องอาจจะเดินขึ้นไปเองแล้วก็เสียชีวิตเองตรงนี้
แม่ก็ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะถ้าน้องเดินขึ้นไปเองทำไมมีการถอดเสื้อของน้องชมพู่แล้วเสื้อของน้องหายไป
นะเส้นผมที่ถูกตัดเนี่ยใครเป็นคนตัด
ถ้าน้องขึ้นไปเองต้องไม่มีคนตัดผมเสื้อต้องไม่หายไปเพราะน้องก็คงตัดผมตัวเองไม่ได้
เรื่องนี้ยังคงเป็นคำถามคาใจทั้งแม่ทั้งสังคมและตำรวจก็ยังคงหาคำตอบไม่ได้ ใช่
สิ่งที่แม่น้องชมพู่ตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือก็ต้องยอมรับว่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตคล้ายกันนะคะ
ว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าน้องเนี่ยเดินทางขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วน้องไปเสียชีวิตเอง
ซึ่งตอนนี้เป็นงานยากของตำรวจมากเพราะอะไรเพราะผลการชันสูตรพลิกศพผลทางนิติเวชยังไม่มีการบ่งชี้ที่แน่ชัดนะคะว่าน้องชมพู่เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม
ทีนี้ก็ถอยมาตั้งหลักกันใหม่ว่าเอ๊ะหรือเป็นไปได้ไหมน้องเดินขึ้นภูแล้วน้องเนี่ยคือขาดทั้งอาหารขาดทั้งน้ำแล้วน้องเสียชีวิตเอง
เพราะถ้าเกิดว่าไปดูผลการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
ระบุชัดเจนเลยนะคะว่าปริมาตรของเหลวที่อยู่ในกระเพาะอาหารของน้องเนี่ยมีสีน้ำตาลปริมาตรสักประมาณสิบมิลลิลิตรนั่นแปลว่าน้องขาดน้ำ ใช่ไหมคะ ในกระเพาะอาหารก็ไม่มี เป็นไปได้ไหมว่าน้องจะเดินขึ้นไปแล้วน้องเสียชีวิตเอง อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไปถามหลายคนทั้งผู้เชี่ยวชาญบนพื้นที่เจ้าหน้าที่บนภูเหล็กไฟรวมถึงพ่อแม่แล้วก็อดีตผู้การมือปราบหูดำเนี่ยผู้การแต้มเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไปได้ยากมากเลยนะว่าน้องเนี่ยจะเดินขึ้นไปแล้วเสียชีวิตเองเด็กสามขวบขึ้นไปบนภู
คุณผู้ชมค่ะดิฉันไม่เคยไปนะแต่ฟังจากคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ผู้ประกาศข่าวของเราที่เคยไปเล่าให้ฟังบอกว่า
ไอ้ลักษณะของภูเนี่ยคือเหมือนเป็นบันไดอะคุณ ลักษลักษณะบันไดสักประมาณหก หกขั้น แต่ น้องเนี่ยไปเสีย ชีวิตบนขั้นที่ห้า เด็กสามขวบจะไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร ครับ เป็นหิน ซ้อนๆกันไป อ่า ครับ
แล้วสิ่งที่พ่อแม่ตั้งคำถามคือเอาแล้วเสื้อผ้ามันกระจัดกระจายรองเท้าก็คนละทิศคนละทางแต่ที่น่าสนใจคุณผู้ชมหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือสภาพศพน้อง
เรามาดูเรื่องนี้กันสภาพศพน้องที่เอ๊ะเน่าเปื่อยหรือเปล่าหรือยังไม่เน่าเปื่อยแล้วตายไปแล้วกี่วัน
ซึ่งเป็นหมอนิติเวศที่ร่วมกันทำคดีของน้องชมพู่ท่านนี้แหละค่ะ
คุณหมอให้ข้อมูลน่าสนใจมากเรื่องของระยะเวลาการเสียชีวิตจากการชนะสูตรพลิกศพของน้องชมพู่ว่า
หากวิเคราะห์จากสภาพศพเทียบกับข้อมูลงานวิจัยเราต้องใช้หลักทางวิชาการช่วยด้วยนะคะหลักงานวิจัย
คุณหมอระบุบอกว่าพัฒนาการของการเน่าเปื่อยเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมดูตามกราฟิกนะคะเดี๋ยวจะมีขึ้นหน้าจอ
คุณหมอบอกว่าหากศพเสียชีวิตมาแล้วหนึ่งวัน ผนังหน้าท้องเนี่ยผนังหน้าท้องเนี่ยจะเริ่มเขียวแล้วนะคะ หากศพเสียชีวิตมาแล้วสองวัน
เลือด จะเน่าเสีย เลือดจะเน่าเสียทำไมเราต้องไล่แบบนี้นะคุณผู้ชมเพราะวันที่น้องหายไปคือเช้าสิบเอ็ดพฤษภาพบศพน้องคือสิบสี่พฤษภาตอนสักประมาณหกโมงเย็น
ก็ไม่รู้ว่าไอ้ระยะเวลาห่วงเวลานี้น้องเสียชีวิตช่วงไหนกันแน่นะคะต่อเลยค่ะ
หมอบอกว่าถ้าเกิดว่าเสียชีวิตสามวันร่างกาย จะพองโตลิ้นจุกปากตาจะถลนผิวหนังเริ่มหลุดลอกมีสีคล้ำ
ถ้าน้องเสียชีวิตมาแล้วห้าวันหนังกำพร้าตามตัวลอกหลุดแต่ห้าวันเป็นไปไม่ได้สินะ ใช่ไหม ลอกหลุดเจ็ดวัน ครับ อืม
ผิวหนังเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อใบหน้าจะสลายตัว จะเห็นกระดูกใบหน้าและกะโหลกนะคะคุณหมอบอกแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เอาน้องชมพู่ก่อนศพน้องชมพู่มีเพียงร่องรอยเขียวช้ำตามเนื้อตัวเท่านั้น
และร่องรอยขีดขวนศพยังไม่เน่า ศพยังไม่บวมอืดคุณหมอเชื่อว่าน้องน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ชั่วโมงแต่ไม่เกินสามสิบหกชั่วโมงนั่นแปลว่าอะไรคะ
นั่นแปลว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตประมาณวันที่ สิบสาม พฤษภาคม
ก่อนพบศพน้องเพียงวันเดียวเดี๋ยวฟังคุณหมอเล่าค่ะ
เพราะว่าไม่มีการบาดเจ็บใดหรือพยานหลักฐานใดเลยที่บ่งชี้ว่า
มีการถูกทำร้ายให้ตายหรือมีการทำให้ขาดอากาศนะครับ
ไม่ปรากฏบาดแผลเหล่านั้นเลย
คือตัวเด็กไม่มีร่างกายร่องรอยบาดแผลที่มีคนอื่นทำให้ตายเลย

ทำให้ทางทางนิติเวชเนี่ยเขาเขา
เราใช้คำกว้างว่าไม่ปรากฏพยานหลักฐานที่ชี้ที่บ่งชี้ว่า
การตายตรงนี้เป็นการฆาตกรรมหรือเป็นการตายเป็นการตายที่ถูกจากคนอื่นทำร้าย

คือนักข่าวของเราก็พยายามที่จะถามแบบหลากหลายคำถามนะคะ
ว่าเอ๊ะกรณีนี้เป็นไปได้ไหมแบบนี้เป็นไปได้ไหม
นี่คุณภูริพัฒนบุญนินนะคะก็ไปถามแบบนี้
อีกหนึ่งประเด็นคือที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหม
ว่าน้องจะถูกอุ้มขึ้นไปหรือทำให้ตายหรือไม่
คุณหมอกิตินบอกว่าคือยังไม่มีหลักฐานที่ไปสนับสนุนว่าน้องเนี่ยเสียชีวิต
แล้วมีคนอุ้มขึ้นไปทีนี้เราก็ถามต่อเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหม
ว่ามีคนทำให้เสียชีวิตแล้วอุ้มร่างน้องไปเพราะว่าตามร่างกายน้องเนี่ยคือมันไม่มีดินเปื้อนอยู่ไง
คุณหมออธิบายให้เห็นภาพแบบนี้นะคะบอกว่าการที่ไม่พบดินที่ศพ
หรือพบว่า ไม่พบคราบสกปรกบนศพไอ้เนี่ยเหล่านี้มันไม่ได้บ่งชี้ว่าน้องถูกอุ้มมาวาง
แต่ดูจากลักษณะศพพบว่าลักษณะของการตกของเลือดตกที่หลังแล้วก็กองที่ขา
แปลว่านั่นก็เป็นไปได้ว่าน้องอาจเสียชีวิตบนภูเขาเอง เนี่ยคุณผู้ชม นะฮะอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของเส้นผมที่แม่สงสัย
ถามทุกเรื่องค่ะคุณผู้ชมเราถามคุณหมอทุกเรื่องเลยนะคะ
หมออธิบายว่าเป็นเส้นผมที่พบหลังจากที่พบศพแล้วหนึ่งวันซึ่งมันก็ชี้ชัดไม่ได้นะ
ทีนี้ประเด็นเรื่องของตัวหนอนที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้ถึงขั้นว่าต้องวัดตัวหนอนกันแล้วค่ะ
คดีนี้นะเรื่องนี้ค่ะคุณหมอบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะแมลงเนี่ยแมลงวันเนี่ยมันสามารถวางไข่บนร่างกายของคนปกติได้
คือไม่ตายไม่เสียชีวิตก็มาวางไข่ได้ไม่ได้หมายความว่าจะวางไข่เฉพาะในคนตาย
ดังนั้นเรื่องของหนอนแมลงวันที่พบในศพน้องโดยเฉพาะเนี่ยค่ะที่ปากที่บอกว่าพบเป็นกระจุกเยอะๆเนี่ยนะคะ
คุณหมอบอกว่าไม่สามารถบอกเวลาวันตายของน้องชมพู่ได้
ก็มาเป็นประเด็นอีกนะคะแต่ลักษณะการเน่าเปื่อยของศพคือแนวทางที่จะชี้วัดช่วงเวลาการตายได้ชัดเจนที่สุด

แล้วก็ยืนยันว่าพยานหลักฐานทางนิติเวชตอนนี้ยังไม่มีอะไรบ่งชี้ชัดเจนว่านี่คือการฆาตกรรมกรณีของน้องชมพู่
แต่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนอุ้มขึ้นไปแล้วปล่อยให้หลงป่าเองแล้วน้องก็ตายเอง
อันนี้เป็นไปได้ไหมคุณหมอเป็นไปได้คุณหมอบอกเป็นไปได้นะคะ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับการสอบสวนของตำรวจแหละค่ะตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะงานยากของตำรวจมาก

คดีนี้ก็ต้องรอกันต่อไปอีกนะแม้ว่าตำรวจจะออกมายืนยันแล้วก็ผ่านไปแปดสิบ
แต่เราไม่มีข้อมูลข้อมูลไงว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มันมีอะไรไปบ้างเนี่ยนะคะ
เอาเรื่องคดีรอกันต่อไปนะคะแต่ว่าแม่ของน้องชมพู่เนี่ยนะคะออกมาเปิดเผยค่ะ
บอกว่าน้องสดิ้งเนี่ยฝันฝันเห็นน้องชมพู่นะคะ
ขออภัยนะคะฝันเกี่ยวกับเรื่องคดีกับน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะฝันฝันว่ามีคนเอามาเงินมาให้
คุณแม่ก็บอกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าน้องชมพู่เนี่ยจะเอาลักษณะของโชคของลาบมาให้หรือเปล่านะคะ
แต่เล่าสิ่งที่น้องสดิ้งฝันให้ฟังแบบนี้
ฝันบอกว่าเห็นคนคนหนึ่งไม่มั่นใจว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเดินมาหา
ส่งเงินให้เจ็ดร้อยบาทเป็นแบงค์ห้าร้อยหนึ่งใบแบงค์ร้อยสองใบ
ในฝันน้องสดิ้งรับเงินเอาไว้
พอรับเงินปุ๊บปุ๊บคนนั้นหายไปเลยค่ะ
สดิ้งบอกอีกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าฝันแบบนี้จะมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
มีความหมายอะไรหรือเปล่าก็เลยมาเล่าให้แม่ฟังนะคะ
ซึ่งแม่เองก็เอาไปสอบถามชาวบ้าน
บางคนก็บอกว่าคนในฝันมาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า
มาให้โชคให้ลาบนี่หมายถึงว่ามาเอามาให้ครอบครัวหรือเปล่า
หลังจากที่มีเรื่องสูญเสียไปเนี่ยนะคะ
ขณะที่พ่อของน้องชมพู่ไม่ต้องฝันค่ะ
มีคนมาให้ลอตเตอรี่แต่ไม่แน่ใจว่าจะกลายเป็นโชคเป็นลาบหรือเปล่า
คือเมื่อวานนี้มีคนเดินทางมาให้กำลังใจพ่อกับแม่ที่บ้านนะคะ
ลอตเตอรี่ให้สองใบค่ะยื่นให้กับคุณพ่อเลย
คนที่ยื่นให้บอกว่า ก่อนที่จะมาหาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะ
ขอพรพญาเต่างอยที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
ซื้อลอตเตอรี่มาหนึ่งคู่ก็คือสองใบ
อยากให้พ่อเก็บไว้หนึ่งใบ

บอกว่าถ้ามีบุญร่วมกันก็อยากแบ่งโชคแบ่งลาบให้ด้วย
ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจอีกทางหนึ่งนะคะ ค่ะ